เมื่อวานนี้ก็คว้าชนะนัดที่สองนะครับ

เตรียมที่จะเดินทางไปแข่งขันต่อสนามที่สองที่
ประเทศบาซิลนะครับก็ออกเดินทางไปแล้วนะครับ
จะใช้เวลาถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เกมสุดท้ายสัปดาห์แรกในชั้นลีก สองพันยี่สิบสาม ครับไทยเนี่ยพบกับเกาหลี
นัดหกคนแรกของไทยเนี่ยเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับก็ชนะเกาหลีใต้ไปสามเซตรวดนะครับแต่ว่าสกอร์เนี่ยไม่ขาดมาก
ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด

ทำแต้มสูงสุด ยี่สิบ คะแนนตามด้วยบีม
พิมพิชยากกรำสิบสามแต้มนะครับ

พอชนะเกาหลีใต้ขึ้นไปอยู่ที่สิบสี่นะครับ
แต่ว่าพอแคนาดาชนะเซอร์เบียก็ทำให้
ไทยเนี่ยหล่นมาอยู่ที่สิบห้านะครับ
มี สองร้อยสิบหกจุดหกศูนย์ คะแนน
หลังเกมทางโค้ชด่วนอนายศรีวัชระเมธากุลนะครับ
ก็สรุปภาพรวมสัปดาห์แรกนะครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเพราะว่าทีมเนี่ย

รวมถึงนักกีฬาที่กลับมาจากยุโรปเนี่ย
อย่างอัชราพรคงยศแล้วก็ชัชชุออนโมกศรียังไม่เข้าฝักกับทางตัวเซตสักเท่าไหร่นะครับส่วนกลางเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับที่จะใช้ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยโค้ชด่วนยืน
ซิลครับส่วนทางพิมพิชยาบอกว่าเกมนี้เกาหลีใต้เนี่ย

ทำให้ไทยเนี่ยรับบอลแรกไม่เข้าจุดแล้วก็
ไม่ได้เล่นบอลสูตรไปฟังเสียงของบีมแล้วก็แนนกันครับ
ก็ถือว่าวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ประมาทเขาเท่าไหร่ค่ะวันนี้เราไม่ประมาทเขาเลยเราก็รู้เกมการเล่นของเขามาแล้วแล้วก็วันนี้
เขาทำเกมเสิร์ฟค่อนข้างดีทำให้เรารับบอลแรกไม่เข้าจุดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เราไม่ได้เล่นบอลสูตรของเราแต่ก็วันนี้ผ่านไปได้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่
ด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ที่แข่งมาเนี่ยแมตช์ที่สี่เงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นบล็อกเข้ามือสุดแล้วก็
ก็บอกตัวเองตลอดว่าสามแมทที่ผ่านมาคือ

ก็บอกตัวเองว่าเออฉันจะเอานะแมทอย่างน้อย
ส่วนทางเพียวอัชราพรคงยศนะครับก็บอกว่าทีมสาวไทยเนี่ย
ยังต้องปรับปรุงในเรื่องของการเล่นให้เท่ากันมากกว่านี้นะครับ
รวมทั้งจังหวะไหนที่ควรได้แต้มไทยก็ต้องทำให้ได้นะครับ
ไปฟังเสียงของเพียวกันครับ ต้องต้องปรับกันอีกค่ะ
เพราะว่าแบบจังหวะจังหวะของกันและกันมันยังแบบไม่สมูทค่ะ
ก็ยังมีบางจังหวะที่มันควรจะได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราต้องพยายามปรับทีมเราให้ได้ดีกว่านี้ค่ะ
ส่วนตัวหนูเองหนูคิดแบบนี้นะคะถ้าภาพรวมโดยภาพรวม
หนูค่อนข้างพอใจกับผลงานทีมค่ะเพราะว่าเราระวังเป้าหมายไว้ว่าสนามนี้

ก็เลยโอเคถือว่าเป็นไปตามที่เราตั้งโกไว้ค่ะ
สรุปตารางคะแนนสัปดาห์แรกนะครับของทางในชั้นลีก สองพันยี่สิบสาม นะครับ
มีสิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับอันดับสองจีนนะครับ
ชนะสี่นัดรวดอันดับสามเป็นทางสหรัฐอเมริกานะครับ
แข่งขันวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายนนะครับก็เจอสองทีมหนักนะครับ
วันที่สิบห้ามิถุนายนพบเยอรมนีนะครับเวลาตีสามครึ่ง
วันที่สิบหกมิถุนายนครับเจอของแข็งอย่างทางสหรัฐอเมริกา
เวลาเที่ยงคืนนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
พบกับทางเซอร์เบียเจ็ดโมงเช้าแล้วก็วันที่สิบเก้ามิถุนายน
พบกับทางโครเอเชียเวลาเที่ยงคืนนะครับ ยังอยู่ที่ควันหลงของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
ทางด้านรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนะครับนักแสดงชื่อดังนะครับ
ที่ก่อนทีมชาติไทยจะไปแข่งในชั่นลีกเนี่ยเจ้าตัวประกาศอัดฉีดเงินให้สาวไทยนะครับ
แต้มละห้าร้อยก็ประกอบไปด้วยมาจากการบล็อกแล้วก็เสิร์ฟเอชเท่านั้นนะครับ
นัดล่าสุดเนี่ยไทยสร้างสถิตินะครับบล็อกสิบสามครั้งแล้วก็เสิร์ฟเอสสามครั้งนะครับ
รวมเป็นเงินแปดพันบาทโอ้พอเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ย
รัศมีแขโพสต์หลังเกมนะครับเป็นรูปตัวเองคู่กับสถิติทางทีวีนะครับ
แล้วก็พร้อมข้อความว่าชนะแล้วขายบ้านครับสนใจอินบล็อกมาได้
งานรีวิวเข้าได้นะครับเพราะว่ารวมสองสัปดาห์เนี่ยสี่นัดเจอไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของการลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ทางด้านบังยีนายวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
เตรียมเสนอแผนหากลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
เสนอแผนกลับสู่ความรุ่งเรืองนะครับ
ทีมในไทยลีกเนี่ยต้องได้เงินอุดหนุนไทยลีกหนึ่งได้ยี่สิบล้านบาทนะครับ
ไทยลีกสองได้ห้าล้านบาทแล้วก็ไทยลีกสามได้สองล้านบาทนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยบางยีมองว่ามีโอกาสสูงนะครับ
ที่จะได้ไปฟุตบอลโลกเพราะว่าโคต้าของทวีปเอเชียเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นเป็นแปดทีมครึ่งนะครับ
ตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับมั่นใจไปได้แน่
นอกจากนั้นก็จะเชิญอดีตประธานทีมลีกของอังกฤษนะครับ
อย่างทางเซอร์เดวิสลิชาร์จเข้ามาช่วยงานอีกด้วยนะครับ
ปิดท้ายที่โปรแกรมทีมชาติไทยนะครับมีคิวอุ่นเครื่อง
วันที่สิบหกมิถุนายนเวลาสิบแปดนาฬิกาพบไต้หวันนะครับ
ที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาส่งนะครับ
แล้วก็วันที่สิบเก้ามิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
พบฮ่องกงที่สนามฮ่องกงสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ